ก็คือตรวจสอบรถตัวเองด้วยนะคะตรวจสอบเรื่องความพร้อมของเรา
รวมไปถึงเครื่องยนต์ต่างพร้อมหรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์รถเบรกแตกเหมือนสิบล้อคันนี้ค่ะ
ภาพจากสี่แยกไฟแดงเห็นรถกระบะดำนี่นะคะพุ่งมาดี
แล้วฝั่งซ้ายมือมีรถอีกคันนึงเป็นรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยค่ะ
นี่ครับคือที่มาของคำว่าสิบล้อเบรกแตก

เป็นสี่แยกที่บริเวณไฟแดงตลาดทรัพย์สมอทอดตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์คุณผู้ชม

เนี่ยเห็นชัดเลยว่ามีรถหลายคันจอดติดไฟแดงอยู่
แต่คันสีดำเนี่ยนะคะเป็นรถกระบะที่เข้ามาในฝั่งที่เป็นไฟเขียว
เขาก็ขับมาปกติจู่ถึงกลางสี่แยก
รถบรรทุกสีเขียวที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะ
มันพุ่งมาแบบไม่เบรกเลยอะค่ะ
แล้วก็ชนสิบล้อเอ่อชนกระบะดำเนี่ยไปที่เกาะกลางถนนเลยค่ะ
ใครที่อยู่แถวนั้นบอกว่าช็อกไปตามตามกันเลยนะคะ
นี่ขนาดเราดูผ่านจอยังตกอกตกใจเลยอะ
พอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็รีบมาเลยนะคะ
พบรถกระบะสี่ประตูสีดำทะเบียนกไก่บใบไม้สี่เจ็ดเก้าเก้าลบบุรี
ถูกชนกลางคันสภาพพังยับเยินเลย
ข้างในค่ะคนขับก็คือนายธนัททรัพย์นกต่ออายุสี่สิบสี่ปี
แล้วยังมีนางสาวดาวตียกิติอายุสี่สิบปีอยู่ภายในรถ
ทั้งคู่นี่บาดเจ็บสาหัสนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลไป

สิบล้อที่ว่านี้คนขับมีก็คือว่าชื่อนายเวียนระสองศรี
อายุสี่สิบห้าปีพี่เขาก็ให้การนะคะบอกว่าขับรถคันนี้
มาจากจังหวัดปฐุมธานีออกมาตั้งแต่ตีสี่แล้วครับ
เจตนาดีคุณผู้ชมจะเอาข้าวสารกว่าห้าร้อยถุงเนี่ย
แจกจ่ายให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ในจังหวัดลบบุรีและเพชรบูรณ์ตามที่มีคนเขาว่าจ้างมา
แต่ขับมาอยู่ดีก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
อยากจะเบรกเบรกไม่ได้คุณผู้ชมเบรกแตกสิคะ
พี่เขาก็พยายามประคองรถมาเรื่อยจนถึงแยกนี้
เอายังไงล่ะทีนี้มันบังคับควบคุมไม่ได้
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็น
โอ้โหถ้าเราไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้จริงเนี่ย
พูดยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็มันเบรกแตกอะ
เพราะฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ
ใครจะขับรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกล
ก็ต้องตรวจสอบสมรรถนะตัวเองก่อนนะคะ
เฉพาะเบรกยังใช้การได้ดีอยู่หรือไม่

อย่างนั้นจะเกิดอุบัติเหตุและที่เรามาเตือนแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและ ห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับง่วง